โอ้โหมะพร้าวลูกเบอร์เริ่มเลยอย่างนี้ได้เวลาเก็บแล้วแหละ
เพราะว่าอากาศเริ่มกลับมาร้อนน้ำมะพร้าวน้ำหอมนี่คงจะเป็นที่ต้องการ
ของผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะคะแต่ลิงหายคุณผู้ชม
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันแล้ว
ลิงมันหายไปไหนก็ช่างมันค่ะแต่ว่าฝุ่นตอนนี้มันไม่หายสิคุณผู้ชม
ปัจจัยก็มาจากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาป่านะคะ
หรือว่าเรื่องของการปล่อยฝุ่นควันพิษต่างเพราะฉะนั้น
ตรวจสอบกันก่อนเลยแล้วกันนะคะจากแอร์วิชัลนะคะ
จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
อากาศยังคงปิดอยู่ในช่วงนี้ลมมันอ่อนนะคะลมไม่พัดอากาศจมตัว
เพราะฉะนั้นดูเลยค่ะว่าพรุ่งนี้ยังคงอยู่ในส่วนที่ต้องเฝ้าระวังอยู่
หลังจากนั้นลมจะดีขึ้นเพราะว่าอากาศจะเริ่มเบาขึ้น
อากาศจะยกตัวดีลมพัดดีกรุงเทพมหานครดีขึ้นกว่าเมื่อวานหน่อยนึงนะคะ
แต่ทำไมคะทำไมถึงต้องมีการประกาศหยุดเรียนในพื้นที่ของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร
คุณดูค่ะว่าสภาพอากาศดูแล้วยังคงน่าเป็นห่วงสำหรับเด็กเล็ก
บางทีภูมิต้านทานยังไม่ดีก็ต้องหยุดกันไปดูแลรักษาสุขภาพ
หลังจากนั้นโดยรวมแล้วก็น่าจะดีขึ้นดีขึ้นได้เพราะอะไร
เราตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติมจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
ดูภาพรวมกันก่อนนะคะเป็นภาพถ่ายเรด้า
จะเห็นว่าบริเวณประเทศไทยเนี่ยนะคะยังไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆปกคลุมมากนัก
อาจจะมีปลายช่วงบนนะคะแถบเชียงใหม่เล็กน้อย
มาดูกันค่ะปัจจัยอากาศอะไรจากแผนที่ของอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่มเติม
เส้นสีแดงนี่คือเส้นความกดอากาศมันยังคงพาดผ่านตอนบนของประเทศทำให้ยังคงมีอากาศเย็นอยู่
นั่นแหละค่ะคือปัจจัยว่าอากาศมันหนักเลยทำให้อากาศเนี่ยนะคะจมตัวสภาพอากาศฝุ่นละอองต่างๆก็เลยยังคงปกคลุมอยู่
ขณะเดียวกันนะคะเรื่องของลมมาดูข้อมูลจำลองจากโมเดลของวินดี้กันบ้าง
สีขาวนี่นะคะเป็นลูกศรทิศทางเข้ามานี่คือลมเป็นลมตะวันออกที่ยังคงปกคลุมบริเวณอ่าวไทย
กำลังอ่อนลงแล้วคลื่นก็เลยไม่สูงมากนักนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คงจะเป็นเรื่องของ
ฝุ่นละอองฝุ่นพิษรวมถึงหมอกในตอนเช้าตอนกลางรวมไปถึงตอนบนของประเทศคือเหนืออีสานกลางตะวันออกระยะนี้นะคะ
จะมีหมอกในตอนเช้าอากาศเย็นหน่อยนะคะรวมไปถึงตอนกลางวันเนี่ยร้อนค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยก็ว่าได้นะคะ
จะมีฝนตกบางพื้นที่ก็อาจจะคลื่นสูงประมาณสองเมตรขึ้นไปได้ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะนี้นะคะ
มีเมฆบางส่วนในตอนเช้ามีหมอกบางอากาศร้อนตอนกลางวัน
นะคะแล้วก็ระวังเรื่องของฝุ่นพิษหน่อย
เพราะว่าจะมีอากาศจมตัวในระยะสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างไรก็แล้วแต่ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง
ทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานต่อสู้กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ส่วนใครรู้สึกว่าแม่อยากจะดื่มผลไม้อย่างน้ำมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยคลายร้อนได้เลยนะคะ
แต่ว่าดิฉันต้องพึ่งน้องกระต่ายแทนเจ้าลิงแล้วล่ะค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะลงมา
เลยจ้ะ น้ำน้ำยังล่ะน้ำกะกะกะทิหูบ่ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความ มันบักสมโอไม่ต้องถึงขั้นต้องจบเพลงนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับ
เรื่องของอากาศปิดแล้วกันนะคะโดยเฉพาะพื้น